บรรยากาศที่หัวลำโพงเช้านี้เต็มไปด้วยประชาชนที่แต่งกายชุดดำไว้ทุกข์
ส่วนใหญ่ยังคงโดยสารรถไฟไปทำงาน และเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครตามปกติ
หลายคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้ากับการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าแผ่นดิน
พ่อจะอยู่ในใจหนูเสมอ เขาไม่ได้จากไปไหนอะค่ะ

แค่นี้ค่ะ ก็
ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปค่ะจะทำทุกอย่างตามที่พ่อสอนทุกอย่างเลย
การใช้ชีวิตแบบพอเพียง การรู้จักอดออมแล้วก็อดทน
แล้วก็ตั้งใจทำงาน อันนี้ก็รับราชการนะคะ
ก็จะตั้งใจบริการประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคู่นี้ทราบข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศเสด็จสวรรคตตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ทุกสถานที่ที่ได้ผ่านไปเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
โดยนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ต่อ
และอยู่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอีก สาม สัปดาห์
พนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยประจำสถานีรถไฟกรุงเทพ คาดว่าประชาชนจากต่างจังหวัดจะเริ่มเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อถวายน้ำสรงพระบรมศพ และถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศตั้งแต่เช้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่อาจจองตั๋วไม่ทัน พร้อมทั้งแนะนำประชาชนให้วางแผนการเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร และจองตั๋วล่วงหน้า
เนื่องจากอยู่ในช่วงปิดเทอม ผู้ปกครองพาบุตรหลานเดินทางไปท่องเที่ยว ทำให้ตั๋วบางส่วนถูกจองไปแล้วล่วงหน้า
เท่าไหร่ แต่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มขบวนรถไฟพิเศษให้เทียบเท่ากับช่วงเทศกาลใหญ่ๆของประเทศไทยที่ผ่านมาค่ะ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน